ในการย้อมครามจะเริ่มด้วยการนำผ้าที่จะย้อมไปล้างน้ำ
บิดให้หมาดเสียก่อน โดยมีเคล็ดลับว่าจะต้องนำผ้าแช่ครามด้วยความรวดเร็ว
มีการใช้น้ำย้อมที่เย็นจากการใช้โอ่งดิน จะได้สีครามติดผ้าได้ดีกว่า
และควรทำในตอนเช้าหรือตอนเย็นที่อากาศไม่ร้อน ขณะเดียวกันก็ต้องกดผ้าให้สีย้อมอย่างทั่วถึง
และนำผ้าขึ้นมาขยี้เพื่อให้สีครามกระจายติดทั้งผืนผ้าเสมอกัน แล้วค่อยนำไปผึ่งลมให้แห้ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน